เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
มีหนุ่มชาวเขาเผ่ามูเซอร์คนหนึ่งนะฮะก็ดื่มเหล้าจนเมานะครับ
แล้วก็สะพายปืนลูกซองยาวบุกไปบ้านของอดีตภรรยา
เลิกกันไปหกปีแล้วนะ ยังตามไปหึงไปห่วงเขา ไปยิงเขาตาย
แล้วก็ยิงแม่สามีของเขาด้วยนะครับ
โชคดีที่สามีใหม่เขาเนี่ยโอ้โหเข้าไปพยายามที่จะสู้แล้วอืมอ่า

บอกเหมือนพยายามยิงใส่ด้วยนะคะแต่กระสุนติดลำกล้องดูสิ
วันนี้ตำรวจแล้วก็กู้ภัยอมรินได้อมรินใต้ตอบโต้ภัยพิบัติ
ไปตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายภายในหมู่บ้านชาวเขาเผ่ามูเซอร์บ้านเมืองน้อยหมู่
ตำบลแม่เจดีแม่เจดีใหม่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับ
อยู่บนดอยสูงเขตรอยต่ออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะฮะแล้วก็ยกใต้ถุนสูง
ศพผู้ที่ถูกยิงจนเสียชีวิตเนี่ยมีอยู่สองศพนะครับ
อยู่ในห้องนอนพบหนึ่งศพก็คือนางอาดะแห่นิอายุหกสิบสามปี
เป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ด้านหลังหนึ่งนัด
นอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนนะครับ
ขณะที่ในห้องน้ำหลังบ้านพบศพนางนะอือจะจูอายุสามสิบแปดปี
เป็นลูกสะพ้ายของนางอาดะ นอนอยู่ที่ข้างกระมังซักผ้า
สภาพถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่สะบักหลังด้านซ้าย
ลุหน้าท้องหนึ่งนัดแล้วก็ใต้รักแร้ด้านซ้ายอีกหนึ่งนัดนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่หน้าห้องน้ำสองปลอก
แล้วก็หน้าบ้านอีกสามปลอกก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ส่งศพไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลเวียงป่าเป้านะครับ
เราจำลองเป็นกราฟิกนะครับ
เพื่อให้ท่านได้เห็นเหตุการณ์ว่าจากการสอบสวนสืบสวนของตำรวจเนี่ย

ทำให้ทราบว่าผู้ก่อเหตุที่มายิงเขาตายสองศพเนี่ย
คือนายจูหมาป่านามสกุลปะป่าอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นสามีเก่าของนางนะอือนะที่คือลูกสะพ้ายของนางอาดะนะครับ
ผู้เสียชีวิต เลิกรากับนายจูหมาป่าไปหกปีแล้วนะครับ
ก่อนเกิดเหตุนายจูหมาป่าไปดื่มเหล้าในงานเลี้ยงฉลองตรุษจีนของหมู่บ้าน
จากนั้นก็กลับไปเอาปืนลูกซองที่บ้านแล้วสะพายปืนเดินมาที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
พอมาถึงเนี่ยเจอนางอาดะแม่ของนายอากู่แห่นิสามีใหม่ของนางนะอืออยู่ที่ห้องนอน
ก็ถามหานาง น้าอือที่เป็นอดีตภรรยาพอรู้ว่าอดีตภรรยากำลังขอดเกล็ดปลาอยู่ห้องน้ำหลังบ้าน
ก็ไปหาเขาแล้วก็ใช้ปืนลูกซองยิงเขาจนเสียชีวิตเลย
หลังจากนั้นก็เดินตรงไปที่ห้องน้ำแล้วใช้ปืนยิงใส่นางจะอืออดีตภรรยาสองนัดนะฮะเสียชีวิตคาห้องน้ำนะครับ
นายอากูสามีใหม่ของนางจะอืออยู่ที่ห้องครัวได้ยินเสียงปืน ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นเสียงประทัดที่ชาวบ้านจุดกันในเทศกาลตรุษจีนก็ไม่เอะใจอะไร
แต่พอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นที่ห้องน้ำอีกครั้งหนึ่งคราวนี้รีบวิ่งมาดู พบนายจูหมาป่าถือปืนลูกซองยาวยืนอยู่ก็พยายามเข้าไปแย่ง
แต่สู้แรงของผู้ก่อเหตุไม่ไหวก็เลยวิ่งหนีเอาชีวิตรอดส่วนนายจูหมาป่าก็หลบหนีไปนะครับ
นี่นะฮะ คือหลังจากที่นางน้าอือหนึ่งในผู้ตายเลิกรากับนายจูหมาป่าผู้ก่อเหตุไปเมื่อหกปีก่อนเนี่ยก็มาแต่งงานอยู่กินกับนายอากูแหนิสามีใหม่ ได้สองปีละมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน
ตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุก็คงมาจากการที่นายจูหมาป่ามีความคับแค้นใจเรื่องในอดีต ทนเห็นอดีตภรรยามีครอบครัวใหม่ไม่ได้เพราะว่ายังอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ทีนี้ช่วงฉลองตรุษจีนก็ไปกินเหล้าจนเมาไง ก็เลยมาก่อเหตุเกิดขึ้นนะครับ
ทาง นายอากู่ อายุสามสิบสองปีนะครับเป็นสามีใหม่ของนางนาอือเนี่ยบอกว่าเมื่อเย็นวานนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้นะครับ ตัวเองพร้อมกับลูก วัยสองขวบเศษเนี่ยนะ แล้วก็แม่ของตัวเองก็คือนางอาดะที่ถูกยิงเสียชีวิตเหมือนกัน กับนางนาอือภรรยาอยู่ในบ้านตามปกติจู่ๆ ผู้ต้องหาโผล่มาจากไหนไม่รู้ ใช้อาวุธปืนยิงใส่แม่ของตัวเอง
ซึ่งตอนนั้นอยู่ที่ห้องนอนแล้วก็ไปหลังบ้านไปที่ห้องน้ำเจอนางน้าอือกำลังขอดเกล็ดปลาอยู่ยิงใส่ไปสองนัดแล้วก็ ยังพยายามพุ่งมาหาตนด้วยนะที่กำลังก่อไฟทำกับข้าวอยู่ ยิงใส่ด้วย แต่กระสุนติดลำกล้องก็เลย เกิดการต่อสู้กันขึ้นนะครับอพอต่อสู้อืมค่ะ กันแล้วเนี่ย ก็ท่าทางจะสู้ไม่ไหวแน่นะครับ ก็ พยายามที่จะหลบหนีกันแล้วผู้ต้องหา
ก็ใช้จังหวะนี้ก็หนีไปเหมือนกันนะครับไม่มีการพูดว่ากล่าวอะไรเลยแล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยทะเลาะกันก่อนหน้านี้ด้วย อยู่ดีๆก็มาก่อเหตุ ค่ะซึ่งคนในพื้นที่ก็บอกก็ตอนเย็นเห็นไปนั่งดื่มเหล้าอยู่ในหมู่บ้านอะ เนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี้ยเขาก็บอกนั่งดื่ม เหล้าอยู่จนเมาก็ไม่คิดว่าพอเมาปุ๊บอะ อืม ครับ